พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ มีรายงานมาว่ามีไฟไหม้บ้านที่ซอยชุมชนคุ้มเกล้าอยู่เจริญ ซอยรังสิตนครนายก ห้าสิบห้า
เขาบอกเป็นเหตุการณ์หลานเผาบ้านลุงครับและอย่างที่บอกว่าบ้านมันไม่ได้เป็นบ้านแบบบ้านใหญ่ใหญ่
คุณผู้ชมสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละคือบ้านของลุงที่ว่าเป็นเพลิงกระต๊อบสังกษี
แล้วก็มีไม้มาปิดปิดทำเป็นที่อยู่อาศัยอะค่ะอ่าแล้วตรงนี้ต้องบอกก่อนด้วยนะว่าไม่ใช่ที่ดินของลุงด้วยนะ
ครับคือเอามาปลูกเอาไว้แล้วก็อยู่อะค่ะอืมเจ้าของบ้านก็คือคุณมานิดบัวคล้ายวัยอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
บ้านเขาเนี่ยถูกวางเพลิงเผาเสียหายข้าวของข้างในเนี่ยวอดหมดเลยนะคะ
พวกเข้าของเครื่องใช้ต่างเพราะว่ามันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
สอบสวนไปไม่ต้องไกลล่ะค่ะผู้ก่อเหตุเนี่ยคนใกล้เลยล่ะ
หลานชายวัยห้าสิบห้าปีเองค่ะเขาบอกว่าสาเหตุเป็นเพราะว่าหลานมาขอยืมเงินลุงแล้วลุงไม่มีให้
ครับ ไม่พอใจเผาซะเลย เรื่องนี้คุณลำดวนคล้ายชาวนานักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปเจอกับนายปรีชาเรียนหัฐกรรมประธานชุมชนคุ้มกล้าวอยู่เจริญเขาบอกว่า
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นหลานของลุงมานิด แล้วหลานที่ว่านี้มีอาการป่วยทางจิตด้วย
อืมป่วยยังไงเขาบอกเห็นไฟไม่ได้เลยค่ะเห็นขยะไม่ได้เลย
ทำไมฮะ ต้องเผาเลย เห็นไม่ได้ เห็นปุ๊บต้องจุดไฟ ต้องเผา ไฟเผาเพิ่มเห็นขยะจุดไฟ
โอ้โหนี่อันตรายนะเนี่ย ชาวบ้านหวาดระแวงมากเพราะกลัวว่าวันนึงเนี่ย
มันจะพากันไหม้วอดไปหมดเลย ล่าสุด ไปยืมเงินลุงมานิด
ลุงไม่มีให้ ครับ ไม่พอใจเลยจุดไฟเผาค่ะ
เขาบอกว่าหลายต่อหลายครั้งนะเวลาหลานคนนี้ไม่พอใจอะไรใคร
คนในครอบครัวเคยโดนทำร้ายร่างกายหลายครั้งแล้วอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยเข้ามาดูแลด้วย
ไปถามน้องชายคุณลุงมานิดซึ่งก็เป็นน้าของผู้ก่อเหตุนี่แหละ
เขาบอกว่าจริงเรื่องยืมเงินมีส่วนเลยแหละ
เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็เคยถูกขอยืมเหมือนกันพอไม่มีเนี่ยนะหลานไม่พอใจทำไงรู้ไหมคะ
เอาเหล็กฟาดเลยค่ะโอ้โหโดนมาแล้วอะ
ก็มายืมเงินผมผมก็มีน้อยแต่ผมไม่ให้ผมจะไปกินมั่ง
แล้วผมก็อยู่นี่ด้วย อยู่บ้านผมนะไม่ใช่ด้านเหนือนะ มันเอาเหล็กมาตีผมนะ นี่ ตีเขาไหนครับ พอไปถามชาวบ้านแถวนั้น
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันโอ้คนนี้น่ากลัวมาก
บอกแบบนี้เลยน่ากลัวมากหลานชายคนนี้
เพราะว่าอะไรไหมคะเป็นคนชอบเดินดึกดื่นไม่นอนอะเดิน
เดินไปเดินมาจริงเดินอยู่นั่นนะคะ
แล้วก็จุดไฟเผาอะไรมั่วไปหมดเลย
บางครั้งไม่เดินเปล่าถือมีดเดินด้วย

ไม่รู้เขาจะไปเข้าบ้านใครตอนไหนจุดไฟตอนไหนค่ะ
ภาวะกันไปหมดบอกเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยเถอะ

อย่างนี้มันเดือดร้อนอะวันดีคืนดีก็เผาต้น
สองวันสามวันเผาแล้ว เดี๋ยวเผา
หรือเปล่าบางทีถือมีดถือไม้เนี่ยไล่พี่ป้านะ

แม่เขาก็โดนตก
ผู้ก่อเหตุได้พูดคุยกับเขาด้วยนะ

คือคนก่อเหตุเนี่ยอายุห้าสิบห้าแล้วนะครับ

คือก็ดูท่าทางแล้วก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
เขาบอกว่าเขาเผาจริงนะบ้านลุงเขาเนี่ย
แต่มันเป็นเพียงการไปเผาขยะแล้วไฟมันลาม

เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันที่ต้องเผาขยะ
เพราะว่าสุนัขมันมาคุ้ยขยะจนสกปรก
เนี่ยคนนี้ครับเขาก็บอกว่าเนี่ยผมก็เผาขยะตรงเนี้ย
สุนัขมันมาคุยเนี่ยเออเห็นไหมคุณลำดวนเห็นไหม
แล้วมันก็ลามไปบ้านของคุณลุงเขาเอง

ก็มาลามไม่ได้ตั้งใจจุดไฟเผาบ้านลุง

ไม่ใช่คือมันลามไปไม่เผาขยะตรงนี้

คือผมเผาขยะตรงนี้แล้วคือ
แล้วตอนเช้าประมาณหกโมงสี่สิบอะ

มันมันมันเบาแล้วล่ะ

คือเหตุการณ์ทั้งหมดเราจะบอกว่าเราเผาขยะ
ครับใช่ใช่ใช่

เพราะว่าผมไปทำงานหลังวัดเขียน

เขาเปลี่ยนแปลงเป็นพรุ่งนี้

นี่เขาบอกเขามีงานทำนะ แต่ถ้าชอบเผาอย่างนี้ต้องให้ไปทำงานที่ตลาดหนองมน นี่ ทำ
อยู่ใกล้ใกล้ข้าวหลามเผาข้าวหลามเผาทั้งวันอย่างเงี้ย ลามไหม
นี่ชาวบ้านก็เดือดร้อน ไม่แล้วเผาข้าวหลามจะลามไหม หยุดอยู่แค่ข้าวหลาม
คือต้องบอกต้องบอกตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมคือถ้าถ้าเรามีคนในครอบครัวเป็นผู้ป่วยทางจิตเวทหรืออะไรแบบนี้
หนึ่งอันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่าผู้ป่วยคือผู้ป่วยอันดับสองที่สำคัญที่สุดคือ
ต้องพาเขาไปพบแพทย์พาไปหาคุณหมอต้องได้รับการรักษากินยาอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วมันก็จะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
คือมันเดือดร้อนทั้งตัวผู้ป่วยเองเดือดร้อนทั้งคนในครอบครัวแล้วก็เดือดร้อนคนอื่นด้วย
เพราะฉะนั้นก็ดูแลกันหน่อยแล้วกันนะคะ
คือปัญหาของกรณีนี้เนี่ยคือตัวคนอื่นเขาเนี่ยอย่างลุงที่เป็นญาติเนี่ยเขาก็
เขาก็ต้องดูแลตัวเขาเองตัวเขาเองเขาแทบไม่รอดใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้คนในชุมชนช่วยกัน
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ต้องพาไปถ้าไม่บำบัดไม่รักษา
มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ครับ มันจะซ้ำๆไปเรื่อย
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาไปดูแลให้นะครับคดีนี้เขาทราบข่าวกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ